หลายจุดหลายพื้นที่เราจะเห็นบังเกอร์

แต่ทีนี้คนมองไปก็โอ้โหดูน่ากลัว
ดังนั้นกลุ่มศิลปินชาวจังหวัดชายแดนภาคใต้
เขาได้ไปเพ้นสีวาดภาพตรงบังเกอร์เหล่านั้น
ลดความน่ากลัวลงมาไปดูความสวยงามของเขาฮะ

เหมือนลักษณะคล้ายเป็นท่อเป็นบังเกอร์

ก็จะเห็นกันบ่อยครั้งหลายพื้นที่
ทีนี้แหละครับหัวหน้ากลุ่มศิลปินอิสระ
นำโดยนายแวร์ฮารงแอนโน
แล้วก็เพื่อนนักวาดภาพศิลปะในจังหวัดยาลา

มาร่วมวาดภาพแต่งแต้มสีสันสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ

บนถนนรวมมิตรในเขตเทศบาลนครยะลาเลยนะครับ
ทางเทศบาลเองได้ตั้งไว้บนถนน

และการก่อเหตุความรุนแรงของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ

ก็อยากนะจะเปลี่ยนความน่ากลัวของบังเกอร์เหล่านี้
ให้เป็นภาพวาดทางธรรมชาติที่สวยงามครับ
ผมมองว่าบังเกอร์นี่มันดูแบบน่าน่ากลัวนะ
คือเอามาตั้งตั้งตั้งตั้งเรียงเรียงเรียงโดยที่ว่าไม่มีไม่มีความสวยงามเลยอะ
ทีนี้เมืองเมืองเรายะลาเราอยากจะทำให้ดูว่า

ก็เลยใช้ภาพเป็นสื่อ นะ
ว่าใช้ภาพเป็นสื่อนี่ดีที่สุด

ถ้าไปเห็นเหมือนจะลักษณะเหมือนเป็นท่อเนี่ย

แต่เหมือนเป็นท่อตันที่ทำเป็นบังเกอร์แบบนี้นะฮะ
ดังนั้นกลุ่มศิลปินแล้วก็เพื่อน
เขาบอกว่าแหมที่วาดภาพลงไปเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดยาลานะครับ
เช่นป่าฮาลาบาลานะครับ

ภาพของปลามังกรภาพของนกกรงหัวจุก

แล้วก็บรรยากาศของเมืองเบตง
ก็สร้างสีสันที่งดงามแบบนี้
ลดความน่ากลัวลงได้เยอะเลยนะครับ
ภาพส่วนใหญ่ก็เป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับภาคใต้
นะคะที่เห็นไปชอบที่ชอบนี่ก็คือ